ก็ทำให้ทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ผู้ประกอบการ

จากรถตู้โดยสารนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ ความสูญเสียจากอุบัติเหตุรถตู้เสียหลักพุ่งชนรถกระบะเส้นทางมุ่งหน้าไปอำเภอบ้าน
วัดชลบุรี เมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมายังคงทิ้งร่องรอยเอาไว้ ถนนเส้นนี้เป็นทางตรงยาวสี่ช่องจราจรสลับกับเนินเป็นระยะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนั้น ส่วนหนึ่งเกิดมาจากรถตู้ใช้
เร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเพราะอยู่ระหว่างทางลงเนิน

นี่เป็นเพียงหนึ่งในอุบัติเหตุที่เกิด

ทำให้ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้

ได้ยกระดับมาตรการความปลอดภัย

พนักงานขับรถทุกคนทุกคัน

ถ้าอยู่ที่สถานีนี่นะคะ เราดูได้จากแอปแอป ดี แอล ที จี พี เอส ค่ะ เราสามารถตรวจสอบได้นะคะ แต่ถ้าว่าตรวจที่นี่แล้วปรากฏว่าถ้าสัญญาณไม่มีไม่ขึ้น เราก็จะโทรกลับไปที่สำ

ที่แกลงซึ่งรถทุกคัน

จะต้องเข้าตรวจที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง

สภาพรถแล้วยังควบคุมความพร้อมของคนขับ

จะต้องไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวัน

เช่นถังดับเพลิงจาก หนึ่ง จุดเพิ่มเป็น สอง จุด

ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง
และมีประตูทางออกฉุกเฉิน
รวมถึงหากใช้ความเร็วเกิน เก้าสิบ กิโลเมตร

เกินเก้าสิบครับก็จะเตือนแล้ว
บ้านของมันจะดังอะไรยังไงบ้างถ้าเกิด

ควบคุมให้อยู่ที่เก้าสิบครับถ้า

คนขับต้องต้องลดลงนะครับ

ทำให้ผู้ใช้บริการรถตู้โดยสารสาธารณะ

จะได้รับการบริการที่ปลอดภัย

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าครั้งแรกที่จะมา

คือน่าจะปลอดภัย

พอมาได้ยินข่าวประชาสัมพันธ์จากรัฐบาลเนอะ

แล้วก็ทั้งการขับปกติเขาจะวิ่งรอบกันเนอะ

หากรถตู้โดยสารสาธารณะคันใด

จะถูกเรียกไปชี้แจงพร้อมตักเตือน
และหากเกิดการกระทำผิดซ้ำ
จะถูกปรับเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน